คุณแซคนัทวินนักข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่
เกาะติดการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่

อับปางเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ ของทหารเรือทั้งห้านาย

จากการประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางอ่าวไทย
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับโดยทั้งห้านายที่นำมานะครับ
คุณผู้ชมครับนำเลียงมาก็คือ
เรือโทสามารถแก้วผลึกพันธาเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
พันธาเอกอำนาจพิมพีจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล
และพลทหารอัครเดชโพบัตรนะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอแสดงความเสียใจ
กับทางญาติผู้เสียชีวิตทั้งห้านายในตอนนี้ด้วยนะครับ
โดยกระบวนการที่บริเวณพื้นที่ข้างในครับคุณผู้ชมครับ
ไม่อนุญาตให้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

อนุญาตให้เพียงผู้บังคับบัญชาจากทหารเรือ
เข้าไปและจากโรงพยาบาลบางสะพานเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ เรายังไม่เห็นนะครับว่าทางด้านผู้เสียชีวิตทั้งห้านาย
มีการบรรจุศพใส่ถุงซิปมาตั้งแต่บนเรือหลวงเลยหรือไม่
หรือว่าจะมีกระบวนการต่อจากนี้อย่างไร

แต่ว่าทั้งห้านายครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนครับว่าก็จะมีขั้นตอนในการนำต่อจากนี้นะครับ
โดยที่ทั้งห้านายนี้นะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการแจ้งไปที่ญาติทางด้านผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าญาติหลายคนก็อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้อาจจะเดินทางกันมายังไม่ถึงในพื้นที่ของ

คุณผู้ชมครับการที่จะ ลำเลียงหรือว่าขั้นตอนต่อจากนี้
โดยเมื่อนำศพลงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทั้งห้านาย เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางสะพานนะคุณผู้ชมครับ
ก็จะนำทั้งห้านายใส่ถุงซิปนะครับ
และไม่อนุญาตให้มีการถ่ายภาพบริเวณข้างในเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการประเมินเหมือนกันนะครับ ว่าทั้งห้านายเนี่ยจะมีการนำไปส่งนะครับที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานนะครับโดยมีที่นั่นเนี่ยก็จะมีแพทย์จากสถาบันนิติ
เพื่อรอพิสูจน์อัตลักษณ์ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็จะมีการติดต่อจากญาติผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจเนี่ยก็จะมีการเตรียมตั้งโต๊ะไว้หมดแล้วนะครับในตอนนี้
เรื่องการออกใบเอกสารเพื่อให้ญาติไปออกใบมรณบัตรในบ้านเกิดนะคุณผู้ชมครับ
กองทัพเรือจะอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
ตั้งแต่กระบวนการในการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับสำหรับร่างผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงการนำผู้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับ
เดินทางกลับที่บ้านภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเอง

หากญาติไม่สะดวกมาที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ก็สามารถติดต่อได้กับทางกองทัพเรือที่ประสานข้อมูล

แล้วก็กองทัพเรือเนี่ยก็จะดำเนินการ
ในการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับ
ยังสู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเอง
ทุกอย่างทุกขั้นตอนกองทัพเรือเป็นผู้รับผิดชอบ
ในการ ขนย้ายนะครับทางด้านผู้เสียชีวิตทั้งห้านายนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็มีข้อมูลรายงานเพิ่มเติมนะครับ
ว่ายังพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนาย
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนะครับ
ส่วนผู้รอดชีวิตหนึ่งนายครับคุณผู้ชมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีการนำมาขึ้นบริเวณฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าอยู่กับเรือหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีความปลอดภัยแล้วสบายใจหายห่วงได้นะครับ
สำหรับผู้รอดชีวิตหนึ่งนายในตอนนี้ที่อยู่กับทางด้านเรือหลวงครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ ที่เฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่มีการเปิดประตูหรือว่า ให้เห็นถึงภายในที่นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งห้านายนะครับ
และยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้นะครับทางด้าน ผู้บังคับบัญชานะครับ
จากทางด้านกองทัพเรือเดี๋ยว เราจะซูมให้เห็นนิดนึงนะคุณผู้ชมครับ
ว่ามีจากผู้บังคับบัญชาจากกองทัพเรือเดินเข้าไปบริเวณเฮลิคอปเตอร์นะครับ
จากที่เรานับนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะประมาณแปดนายด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
นายนี้เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงจากกองทัพเรือนะครับ
แล้วก็กำลังขยับเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มีการพูดคุยติดต่อกับ ทางด้านพลขับเรือนะครับ
พลขับของเฮลิคอปเตอร์นะครับขออภัยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย ปิดสวิตช์การทำงานของใบพัดแล้วนะครับ
จอดสนิทแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เปิดประตูตรงเฮลิคอปเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ทางผู้บังคับบัญชานะครับได้เดินกลับมา พูดคุยกับหน่วยงานที่เข้าไปนะครับ
แล้วก็มีการ ให้ทางเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับยังอยู่ที่บริเวณของรถพยาบาลนะครับ
แต่ว่า ต่อจากนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ
เพราะตอนนี้เดี๋ยวยังอยู่พูดการพูดคุยกันอยู่นะครับ
แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยว

เพราะว่าเจ้าหน้าที่รถกู้ภัยอะไรก็กำลังขับเข้าไปข้างในนะครับ
อาจจะต้องใช้นอกเหนือเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้ก็มีการอนุญาตให้รถของกู้ภัยเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ
เพราะว่า ห้าร่างของผู้เสียชีวิตไม่สามารถที่จะขนย้ายในรถพยาบาลลำเดียวได้เอ่อรถพยาบาลคันเดียวได้นะครับ

แล้วก็ มีการกวักนะครับรถกู้ภัยเข้าไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในตอนนี้
โดยที่คันแรกเนี่ยเป็นรถของตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ มีรถกู้ภัยเข้าไปทั้งหมดห้าคัน
หากดูจากรถกู้ภัยแล้วนะคุณผู้ชมครับห้าคันตรงนี้ก็คือคันละหนึ่งนายนะครับ
ที่จะส่งทหารกล้าของเราเนี่ยกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งห้าคันขับเข้าไปเรียบใกล้กันกับทางเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ไม่ได้ไปตรงโซนของรถพยาบาลของโรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็ตอนนี้เลียงเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็กำลังขยับเข้าไปบริเวณด้านในครับคุณผู้ชม
แล้วก็ทางโรงพยาบาลบางสะพานเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือตรงข้ามกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีการประจำกับที่มูลนิธิที่จะรอพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตทั้งห้านายด้วยนะครับเป็นทหารเรือ
ดังรายชื่อที่เราได้พูดคุยแล้วก็บอกแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับชม เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งห้านาย
และขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้าน ครอบครัวนะครับทั้งอีกยี่สิบสี่คนที่ตอนนี้กำลังรอกันอย่างใจจดใจจ่อแน่นอน
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้สูญหายอีกยี่สิบสี่นายด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ร่วมให้กำลังใจทางด้านครอบครัวของญาติผู้เสียชีวิตนะครับทั้ง ห้านายนะครับคุณผู้ชมครับ
การปฏิบัติการอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่เมื่อช่วงเมื่อวานนี้จนถึงตลอดของวันนี้นะคุณผู้ชมครับว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นใจหลายๆอย่างทั้งคลื่นลมในทะเลที่เบาลงมากกว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
รวมถึงเรือหลวงที่มีการประจำการในทะเลอ่าวไทยตั้งแต่พื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยาวลงไปจนถึงบริเวณของจังหวัดชุมพรนะครับคุณผู้ชมครับ
ใกล้กันใกล้สุดนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรือหลวงกระบุรีดูแลพื้นที่โซนตรงนี้ถัดลงไปใกล้ๆกันนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นพื้นที่ของ เอ่อเรือหลวงนเรศวรนะครับเรือหลวงภูมิพลแล้วก็เรือหลวงอ่างทองด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่า มีการนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ว่าให้ทางด้านทางด้าน กู้ภัยนะครับก็จอดเรียงรถอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นการ พูดคุยอาจจะต้องให้เข้าใจโดยตรงกันนะครับของผู้บังคับบัญชาแล้วก็ทางมีตำรวจน้ำเข้าไปด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นมีผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งนะครับ

แล้วเหตุเกิดที่แบบนี้คุณผู้ชมครับการฝึกของทหารเรือก็จะมีการจับมือกันคนที่ไม่มีเสื้อชูชีพก็จะจับจะเกาะคนที่มีเสื้ออยู่นะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมี ความหวังในการ รอดชีวิตนะครับตอนนี้มีการเอา บริเวณ เอ่อเป็นเหมือน รถเปลนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ โดยที่มีทหาร เรือนะครับผู้บังคับบัญชา อยู่ล้อมรอบเลยนะครับตามภาพที่
ผู้ชมเห็นในตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น่ากำลังจะนำร่าง นายแรกนะครับขึ้นรถของกู้ภัยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว อาจจะได้เห็น มุมไกลๆแบบนี้แวบๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าข้างในก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างสุดนะครับแล้วก็มีทางด้านผอ.โรงพยาบาลบางสะพานนะครับที่อยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจากโรงพยาบาลเอง
จำกัดคนบนรถด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ สังเกตจากตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าแต่ละนายครับคุณผู้ชมครับที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงเฮลิคอปเตอร์นะครับยืนเป็นแนวเหมือนกับกำแพงเพื่อที่จะป้องกันอาจจะป้องกันนะคุณผู้ชมครับภาพที่ไม่เหมาะสมเผยแพร่ออกไปในตรงนี้นะครับแต่ละนายก็จะยืนนี่ฮะเรียงกันแบบนี้

พื้นที่โซนข้างนอกมีเพียงแค่รถนะครับตอนนี้หนึ่งนายแรกนะครับกำลังขึ้นรถคันแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ยังไม่มี การเคลื่อนออกมานะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะครับว่าจะมีการตั้งขบวนอย่างไรก่อนที่จะเดินทางไปยังมูลนิธิที่พิสูจน์อัตลักษณ์นะครับตอนนี้หนึ่งนายขึ้นรถกู้ภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับการเคลื่อนย้ายมีกระบวนการวาง
เป็นแบบแผนที่ปฏิบัติกันมาประเมินตามสถานการณ์ ทางด้านด้านในครับคุณผู้ชมครับก็มีผู้บังคับบัญชาอย่างที่ผมบอกครับว่าต้องควบคุม ปริมาณคนที่จะเข้าไปแม้กระทั่งญาติที่มารอบริเวณด้านนอกเองก็ไม่ได้มีการอนุญาตให้เข้าไปข้างในนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เหมือนกับว่า กำลังจะเอาเปเตียงเปที่สองนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเข็นเข้าไปแล้วนะครับเข็นเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็
มีทหารที่อยู่ที่อยู่ข้างในนะคุณผู้ชมครับแล้วก็อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะฮะ เอาทางด้านร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยขึ้นมาบนเปลเตียงแล้วก็จะเข็นเข้าไปยังรถคันที่สองนะครับตอนนี้ยังไม่มีการขน ลำเลียงออกมาจากทางเฮลิคอปเตอร์นะครับยังอยู่ระหว่างกระบวนการในเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับว่ามีทหารกี่นายที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ที่ช่วยยกในตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้
ช่วยยกนะครับร่างของผู้เสียชีวิตนะครับขึ้นมาบริเวณเปลเตียงด้วยนะฮะ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ครับคุณผู้ชมครับ เป็นการลำเลียงเข้ามาเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องการให้เรือหลวงนะคุณผู้ชมครับเข้ามาเทียบโดยตรงเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มีความไวกว่าครับแล้วก็เรือหลวงลำอื่นๆนะคุณผู้ชมครับยังคงต้องปฏิบัติการค้นหา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงอ่างทองแล้วก็วันนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเป็น
ที่เดินทางมาแล้วก็ขีดความสามารถในการค้นหาครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นใจหลายอย่างทั้งเครื่องบินทางอากาศทั้งเรือหลวงทั้งเรือจากทางด้านตำรวจน้ำ และทางด้านกรมชายฝั่งทางทะเลด้วยนะครับที่สนับสนุนการค้นหาริมชายฝั่งเพราะว่ามีการคาดการณ์กันและก็ประเมินสถานการณ์คลื่นในทะเลตลอดระยะแล้วก็ตลอด

นี้เองหรือว่าเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับตอนนี้ยังยังไม่มีข้อมูลมาครับอันนี้เป็นผู้เสียชีวิตนายที่สองนะครับคุณผู้ชมครับกำลังขึ้นบนเปลเตียงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเข็นไปที่บริเวณรถของกู้ภัยนะครับ ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดสองจุดครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
ตอนนี้รออยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมรออยู่ที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมติดตามข่าวตลอดทั้งคืนนี้เลยนะครับ
สำหรับ ปฏิบัติการการช่วยเหลือและลำเลียงผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือ
หลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทยในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ยังคงเป็นช่วงของการลำเลียงนะครับแล้วก็ รถคันแรกครับ
เป็นรถของตำรวจเนี่ยเคลื่อนแล้วแล้วก็รถคันที่สองเนี่ย
เป็นของ กู้ภัยนะครับก็ขยับแล้วเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้มีการ ขยับออกมาที่จะเดินทางไป
หาจุดที่คุณบอมอภิวัตอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการขยับเคลื่อนมา
เพื่อให้รถตู้ของกู้ภัยแต่ละคันที่จอดอยู่เรียงอยู่นะฮะ
ให้ขยับมาเทียบกันกับทางด้านเฮลิคอปเตอร์
เพื่อให้สะดวกในการขนย้ายผู้เสียชีวิตนะครับ
ขึ้นบนรถกู้ภัยครับคุณผู้ชมครับรถกู้ภัยเข้าไปทั้งหมดห้าคัน
หากตีจากรถครับคุณผู้ชมครับก็คือห้านายนะครับ
แสดงว่าอีกหนึ่งนายที่มีข้อมูลมาว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มนั้น
ยังไม่ได้ถูกลำเลียงมากับรอบนี้และเรือและรถของโรงพยาบาลบางสะพานเอง
ก็ไม่ได้ไปจอดเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ตรงจุดกับกู้ภัยนะครับ
อยู่บริเวณห่างออกไปอีกนะครับอยู่บริเวณทางด้านขวามือ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นด้วยนะครับ
ตรงจุดด้านนอกเองครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะเข้ามาตรงจุดที่เฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับก็ไม่อนุญาตให้คนนอกเนี่ยเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอบางสะพาน
และพื้นที่บริเวณใกล้เคียงมาร่วมผนึกกำลังตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็มีเหมือนกับว่าทหารเนี่ยออกมาเดินเดินออกมานะครับคุณผู้ชมครับ
เป็น ที่ที่เขา จำกัดคนเอาไว้นะครับเดินออกมาแล้วนะครับ
ตอนนี้น่าจะ ยังยังไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับว่าว่าว่าครบทั้งห้านายแล้วหรือไม่นะครับ
แต่ว่าทางด้านผู้บังคับบัญชาเนี่ยไม่ได้มีการตั้งแถวกันเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็เดินออกมาแล้วนะครับเดินออกมาตรงจุดที่
ตรงจุดที่ที่บริเวณ รถของโรงพยาบาลบางสะพานนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเราจะซูมเอาออกมาอีกนิดนึงนะฮะ
ให้เห็นมุมกว้างที่ว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินออกมานะครับ
แต่ว่าตรงจุดนั้นเอง ตรงจุดนั้นเองก็ยังมีรถของกู้ภัยเนี่ยเรียงกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ทหารผู้บังคับบัญชา เดินออกมานะครับ
ตรงจุดนี้เองครับคุณผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่มีการจำกัดคน
แล้วก็ เรายังไม่ทราบนะครับว่าข้อมูลในเรื่องของการลำเลียงผู้เสียชีวิต
ตรงนี้รายละเอียดลึกจริงเป็นยังไง
เรือลำไหนเป็นคนพบศพผู้เสียชีวิตและกลุ่มที่ผู้เสียชีวิตอย่างทางการ
ว่าอยู่ตำแหน่งไหนแน่ชัดนะคุณผู้ชมครับ
เรายังไม่มีข้อมูลทางการจากกองทัพเรือ
แต่ข้อมูลดิบที่เราได้มาจากการปักหลักอยู่ที่บริเวณท่าเรือประจวบ
ก็คือทั้งห้านายคุณผู้ชมครับอยู่บริเวณเกาะกลุ่มเดียวกัน
อย่างที่เราบอกว่าหลายคนสลดใจมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
บางคนบอกว่าพวกเขาไม่เคยได้ทิ้งกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
และยังเกาะกลุ่มเพื่อที่จะรอความหวังกลับขึ้นมาบนฝั่ง
มาพบกับครอบครัว มาฉลองปีใหม่ด้วยกัน
แต่ทั้งห้านายตอนนี้ ถือว่าแสดงความเสียใจจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
ไม่สามารถที่จะกลับมา หาครอบครัวแบบมีชีวิตได้
ตอนนี้ทำได้เพียงแค่นำร่างกายของพวกเขาที่ อยู่กลางอ่าวไทย
มานานกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง และกำลังจะก้าวเข้าสู่วันที่สามแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เอง
บอกว่าพรุ่งนี้ การปฏิบัติการยังคงมีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าถือว่าสามารถที่จะค้นหาทางด้านผู้ประสบเหตุได้นะครับ
และเชื่อว่า คนที่ใส่เสื้อชูชีพคุณผู้ชมครับ น่าจะยัง ลอยคออยู่ในทะเล
แล้วก็ยังช่วยเหลือเป็นเกาะเป็นกลุ่มกันแล้วก็สามารถที่จะรอดชีวิตกลับมาได้
เพราะว่าจากการฝึกของกองทัพเรือเองก็มีการพูดคุยนะครับว่าสามารถที่จะลอยอยู่ในทะเลเนี่ยได้ นานเลยนะ
แล้วก็บางคนก็ดื่มน้ำจากน้ำทะเลประทังชีวิตแล้วก็บางคนก็อาจจะ ลอยคอได้
ตอนนี้ทางรถกู้ภัยเริ่มเคลื่อนออกมาแล้วนะครับนำคันแรกโดยรถของตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
เคลื่อนออกมาจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชม ได้เห็นนะครับ
ตอนนี้รถตำรวจ คันแรกนะครับแล้วก็รถของกู้ภัยอีกห้าคันเรียงยาวกันมาครับคุณผู้ชมครับ

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งห้านายด้วยนะครับ
ไล่เรียงอีกช่วงหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียชีวิตทั้งห้านายคือเรือโทสามารถแก้วผึกพันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณพันจ่าเอกอำนาจพิมที
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลพลทหารอัครเดชโพบัตรครับ
ตอนนี้คันแรกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นหน่วยกู้ชีพจากสว่างราชศรัทธาต้องขอบคุณทุกหน่วยงานจริงๆที่มาช่วยกันในพื้นที่ตรงนี้

ลำบากจริงครับคุณผู้ชมครับเป็นความร่วมมือร่วมใจกัน
แล้วก็เป็นมูลนิธิของสว่างหัวหินธรรมสถานนะครับ รวมไปถึง จากสว่างเมธีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมพยายามที่จะบอกชื่อหน่วยงานของกู้ภัยที่เดินทางมาร่วมกันในครั้งนี้นะครับเพราะว่านี่
คือความร่วมมือร่วมใจกันจริงเพื่อพี่น้องชาวไทยและผู้ประสบเหตุ
ครั้งนี้นะครับหน่วยกู้ภัยบางสะพานน้อยกุศลสงเคราะห์นะครับ
และคันสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเป็นสว่างแผ่ภัยศาลปรานบุรี
แล้วก็คันด้านหลังเนี่ยเป็นรถพยาบาลบางสะพานครับคุณผู้ชมครับ
จากจุดนี้ผมขออนุญาตนะครับให้คุณผู้ชมไปติดตาม
กับคุณบอมอภิวัฒน์นะครับรายงานสดมาจากอีกจุดหนึ่ง
เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ
เคลื่อนย้ายไปหาคุณบอมอภิวัตแล้วก็จะมีการนำไป
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับคุณผู้ชมครับ โดยตรงนี้นะฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้รถเนี่ย
ออกไปบริเวณด้านนอกแล้วนะครับก็จะเคลื่อนออกจากท่าเรือประจวบ
เพื่อออกไปนะครับยังมูลนิธินะครับของ ธรรมสถาน
มูลนิธินะครับสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
โดยมีทีมแพทย์จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อยู่ตรงบริเวณจุดนั้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตรงจุดของศูนย์ให้การช่วยเหลือสำหรับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ที่มีเดินทางมาที่นี่เนี่ย คุณผู้ชมครับ
ยังคง มีการตั้งตรงนี้นะครับ เป็นญาติของผู้ประสบเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็ทั้งน้ำทั้งข้าวเนี่ย
ทางน้ำทางข้าวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามอีกหนึ่งจุดครับ
กับคุณบอลอภิวัฒน์นะครับอยู่ที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานครับ

สำหรับความคืบหน้าภารกิจในการเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับขณะนี้ที่มูลนิธิสว่างธรรมสถาน
ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับร่างทั้งหกร่างที่กำลังเดินทางมา
คาดว่าในอีกสักครู่นะครับจะเดินทางมาถึงที่ มูลนิธิแห่งนี้
โดยด้านหลังผมนี้นะครับคุณผู้ชมได้มีการจัดเตรียมตรงบริเวณหอประชุมราชศรัทธานะครับ
ที่จะให้ร่างผู้เสียชีวิตไปพักอยู่ที่บริเวณในหอประชุมก่อน
ก่อนที่จะให้แพทย์ทาง นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แพทย์จากโรงพยาบาลบางสะพานแล้วก็ แพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เพื่อมาชนะสูตรพลิกศพแล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ว่าเป็นใครโดยในขณะนี้นะครับรถเนี่ยได้เคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากบริเวณท่าเรือประจวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรซึ่งคาดว่าเดี๋ยวนี้อีกสักครู่เนี่ย
ก็จะเดินทางมาถึงที่มูลนิธิแห่งนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับจากการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าจะมีการแช่ร่างผู้เสียชีวิตไว้ที่รถเย็นของมูลนิธิเพชรเกษมก่อนนะครับ
ก่อนที่จะให้ทีมนิติเวชจากโรงพยาบาลตำรวจจะมาชนะสูตรพร้อมกับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็แพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขในวันเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยได้จัดสถานที่ที่มูลนิธิสว่างราชธรรมสถานแห่งนี้เป็น center ในการรับร่างผู้ป่วยในในการรับร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางทั้งหมดนะครับ
โดยวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผมได้มีการรายงานไป
แล้วก็ได้มีการกั้นแนวเขตพื้นที่ไม่ให้ประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปยังบริเวณด้านในได้
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆได้นำเป็นผ้าใบนะครับ
มาปิดกั้นบริเวณทางเข้าหอประชุมราชศรัทธานะครับ
แล้วก็ปิดบังไม่ให้เห็นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
โดยในอีกสักครู่เนี่ยทันทีที่รถมาถึงก็จะพุ่งตรงเข้ามายังบริเวณหอประชุมทันทีนะครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากการปกครองเนี่ยมาจัดตั้งโต๊ะเพื่อเตรียมดำเนินเอกสาร
สำหรับญาติผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ
เพื่อจะออกใบมรณบัตรต่างแล้วก็หลังจากการชนะสูตรเสร็จ
ก็จะส่งร่างของผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาให้ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับแผนปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหายในวันนี้นะครับ
ต้องบอกว่าได้เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีการใช้เรือหลวงทั้งหมดสี่ลำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงอ่างทองเรือหลวงกระบุรีและก็เรือหลวงนเรศวรนะครับ
ส่วนทางอากาศยานก็มีเครื่องบินลาดตะเวนสองเครื่องนะครับเฮลิคอปเตอร์สองเครื่อง
แล้วก็มีเครื่องบินจากกองทัพอากาศอีกจำนวนหนึ่งเครื่อง
โดยเรือหลวงอ่างทองถือว่าเป็นศูนย์บัญชาการหลัก
แล้วก็ในการค้นหาเนี่ยมีการขยายพื้นที่จากพิกัดเดิมออกไป สิบถึงยี่สิบ ไมล์ทะเลนะครับ
จากจุดเรือล่มแล้วก็ค้นหาในรัศมี สามสิบคูณสามสิบ ตารางไมล์
โดยเป็นการคำนวณกระแสลมแล้วก็กระแสน้ำผ่านโปรแกรมนะฮะ
ทำให้วันนี้พบผู้สูญหายเพิ่มอีกทั้งหมดเจ็ดราย
โดยมีผู้ที่ปลอดภัยหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตอีกหกคนด้วยกัน
ทำให้ญาติญาติที่มาเฝ้าติดตามการค้นหาทราบข่าวเสียใจเป็นอย่างมากนะฮะ
แล้วก็บรรยากาศวันนี้ตอนแรกที่ได้รับแจ้งว่ามีการค้นพบผู้ที่สูญหายอยู่ในอาการปลอดภัย
ก็ทำให้หลายท่านรู้สึกดีใจในตอนนั้น
แต่ว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการว่าได้พบร่างของผู้เสียชีวิตตามมาด้วย
ทำให้คนที่รอฟังข่าวรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะฮะ
สำหรับกระบวนการในการลำเลียงผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็จะ มีการรำเลียงมาถึงสถานที่แห่งนี้ในอีกสักครู่นะครับ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการออกตระเวนปฏิบัติภารกิจค้นหาร่างผู้เสียชีวิตเป็นลำดับต่อไป
โดยทางผบทรนะครับได้เน้นย้ำให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนบอกว่าจะต้องค้นหาผู้สูญหายให้ได้ครบทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนด้วยกัน
ตามที่ได้มีการแจ้งไปแล้วนะฮะ
แล้วก็สำหรับ พี่น้องผู้เสียชีวิตนะครับที่ มีการพบร่างแล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์ได้แล้วนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการติดต่อประสานไปยังญาติให้เดินทางมารับร่างเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาส่วนใครที่ไม่สะดวกมาหรือว่ามาได้ล่าช้าก็จะมีโรงเย็นที่คอยบริการแล้วก็แช่ร่าง ผู้ที่เสียชีวิตไว้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางมารับได้ทาง กองทัพเรือก็จะมีรถบริการนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งให้ถึงที่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินเข้าไป ด้านหน้าบริเวณหอประชุมราชศรัทธานะครับโดยตอนนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมกันมากขึ้นแล้วเป็นสัญญาณบอกได้แล้วนะครับว่า รถเนี่ยใกล้ที่จะมาถึงเต็มที่แล้วเดี๋ยวในอีกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่า